คุณผู้ชมครับเราไล่เรียงการรายงานสดมาจากจุดต่างนะครับ
ไม่ว่าจุดกลางทางบนถนนราชดำเนินนะครับ
แล้วก็จุดเริ่มต้นก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสต
เรามาดูที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้จะมีการประชุมคอรมอลด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการวางกำลัง
วางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยภายในทำเนียบรัฐบาล

ซึ่งตำรวจมีการวางกำลังทั้งภายในแล้วก็ภายนอกทำเนียบรัฐบาลค่ะ

ดังนั้นคุณผู้ชมตอนนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ
กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจนะได้วางกำลังโดยรอบทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อรับมือกับกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่ประกาศเตรียมเคลื่อนขบวน
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มายังธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
โดยมีการใช้กำลังตำรวจกว่าสี่กองร้อยนะคะ
ขณะเดียวกันมาตรการในการรักษาความปลอดภัยก็เป็นไปอย่างเข้มงวด
เนื่องจากว่าวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ตำรวจควบคุมฝูงชนกว่าสี่กองร้อยนะคะเข้าประจำการ
จุดยืนให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งภายใน
บาลสะพานมัคควานลังสรรค์
ตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษจนถึงประตูน้ำพุสะพานมัขวานรังสรรค์พร้อมติดป้ายประกาศ
ห้ามชุมนุมในรัศมีห้าสิบเมตรรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ฝ่าฟื้นมีความผิดจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนด้านในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะใช้กำลังตำรวจควบคุมฝูงชน
สันติบาลร่วมกับทหารจากกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
และกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ประจำตามจุดต่างๆ
รวมไปถึงมีการเตรียมรถเครื่องขยายเสียง
ขณะเดียวกันนะคะมาตรการคัดกรองบุคคลเข้าออกเป็นไปอย่างเข้มงวด

ข้าราชการสื่อมวลชนและบุคคลที่จะผ่านเข้าออก
ต้องติดบัตรแสดงตัวอย่างชัดเจน
เนื่องจากว่าวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีในเวลาเก้านาฬิกาค่ะ

นายวีระโรธพจนารัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
จะนำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อจัดแสดงนิทัศกาลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

และศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิศักดิ์หันสาเวก
ผู้ช่วยคณะบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เพื่อประชาสัมพันธ์การจำหน่ายเข็มวันอานันทมหิดล
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะบรรดาคณะรัฐมนตรีบางส่วน
ก็ได้ทยอยเดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้ว
ส่วนพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ยังเดินทางมาไม่ถึงธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ก็ได้เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ขณะเดียวกันก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ

ขณะเดียวกันก็เปิดเผยนะคะว่า
การข่าวรายงานว่ามีการไปจ้างกลุ่ม
คนเสื้อแดงฮาร์ดคอร์แถวสมุทรปราการ
ให้เข้าร่วมแทรกแซงสถานการณ์ในวันนี้ด้วยค่ะ